กรณีนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วครับ
เหตุการณ์ฆ่าชาวไต้หวันจับมัดมือมัดเท้าเนี่ย
ตำรวจเนี่ยจับคนก่อเหตุได้แล้วสอง
อีกหนึ่งคนหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ตอนนี้ต้องมีการประสานกับตำรวจสากลนะฮะ
นอกจากนี้ออกหมายจับผู้หญิงไทยเพิ่มอีกหนึ่งครับ
พบหลักฐานว่าคือทั้งหมดเนี่ยรู้จักกันเป็นเพื่อนกัน อื

เช้าวันนี้ครับตำรวจสนบางนาคุมตัวนายชเวลินพแยหรือว่าเจนซี่
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวเมียนมาครับ
และในจอห์นแอคบอร์อายุ สี่สิบ ปีชาวแคเมรูน
ที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่านายชูเชียงเฉิน
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีที่โรงแรมย่านอุดมสุข
นำตัวฝากขังศาลพระโขนงนะครับ
โดยทั้งคู่นั้นไม่ปริปากพูดอะไรกับนักข่าวเหมือนเดิม
โดยเฉพาะในจรชาวแคเมรูนเนี่ยฮะ
เอาแต่ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลย
ในขณะที่นายโทนี่ครับที่หลบหนีไปเนี่ย
ทราบข้อมูลแล้วนะครับว่าเป็นชาววานูวาตู
หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วครับ
ตำรวจก็มีการประสานกับตำรวจสากล
เพื่อตามล่าตัวนายโทนี่ชาวานูวาตูแล้ว
ข้อมูลจากชุดสืบเนี่ยระบุว่าเดิมที
ผู้ตายรู้จักกับนายจรชาวแคมารูนมาก่อนหน้านั้นละ
รู้จักกันมาได้ประมาณสักสี่เดือน
จรเองเนี่ยเป็นครูสอนภาษาด้วยครับ
ผู้ตายต้องการคอนโดในเมืองไทยเพราะว่าไปมาเมืองไทยอยู่บ่อย
นายจรก็เลยพาผู้ตายไปรู้จักกับนายโทนี่

นายโทนี่เนี่ยมีเมียเป็นคนไทยอยู่ที่ราชบุรีครับ
ต่อมาครับในจร กับผู้ตายซึ่งรู้จักกันมาประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยและค่อนข้างจะสนิทกัน
จนกระทั่งรู้ว่าผู้ตายเนี่ยเวลามาเมืองไทยจะขนเงินมาทีละหลายร้อยล้านบาทใส่ตู้เซฟ
นี่นะฮะ และนอกจากนี้ครับ
ผู้ตายเวลาย้ายที่พักก็จะชวนนายโทนี่ให้มาช่วยย้ายตู้เซฟและฝากตู้เซฟเอาไว้ที่นายโทนี่ทำให้รู้ว่าอ๋อเขามีตังค์เยอะเขามีเงินมาก
จากนั้นครับเมียของนายโทนี่ก็เลยไปโพสต์หาคนทวงหนี้ใน เฟซบุ๊ก และไปเจอกับนายเจนซี่
นายเจนซี่เนี่ยวันเกิดเหตุไปหานายโทนี่โดยทราบว่าผู้ตายติดเงินนายโทนี่ ให้ไปช่วยทวงหนี้ให้หน่อย
ช่วงที่เกิดเหตุครับผู้ตายอยู่ในห้องกับนายจร จากนั้น นายโทนี่และนายเจนซี่มาเคาะประตู
พอเข้ามาแล้วนายจอนก็ลงไปดูลาดลาวให้ตามคลิป นายโทนี่จับผู้ตายล็อกฮะ โดยที่มีนายเจนซี่เนี่ยเอาเชือกเอาเข็มขัดมัดผู้ตายเอาไว้
และพยายามที่จะเค้นถามเพื่อเอารหัสตู้เซฟเพราะรู้ไงว่าเขาเอาเงินใส่เซฟไว้เยอะ ก่อนจะกลายเป็นศพแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีครับ ค่ะ
ล่าสุดศาลพระโขนงอนุมัติหมายจับนางสาวนภัทรดา เอกภัทรหิรันอายุ สามสิบสี่ ปีชาวราชบุรี ซึ่งเป็นแฟนนายโทนี่ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
เท่ากับว่าคดีนี้นะฮะตามที่เห็นหน้าจอครับผู้ต้องหามีสี่คน ยังหลบหนีสองคนครับก็คือนายโทนี่ชาวานูวาตู ตอนนี้ประสานตำรวจสากลแล้ว
และอีกหนึ่งคนที่ศาลเพิ่งอนุมัติหมายจับนางสาวนภัทรดาชาวราชบุรีนี่นะฮะ
หลังจากนี้ก็คงต้องตามตัวต่อไป
ล่าสุดครับเราได้คลิปนี้มาจากเมียของนายจร
เป็นเหตุการณ์ สิบห้า พฤศจิกายนช่วงค่ำ
ผู้ตายเนี่ยชวนนายจรนายโทนี่และเมียของนายโทนี่

โดยในคลิปนี้จะมีผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคนนั่งอยู่ที่โต๊ะ
ถ้าสังเกตในคลิปจะดูเหมือนว่าไม่ได้มีปัญหากันนะฮะ
กินดื่มกันสนุกเลยครับตามภาษาเพื่อนที่รู้จักกัน
แล้วผู้ตายก็ไม่รู้เลยว่านายโทนี่และเมียเนี่ย
วางแผนจัดหาจัดหาคนมาเพื่อกดดันจะเอาเงินจากตัวเอง
เมียนายจรบอกว่า ตัวเธออยากได้ความเป็นธรรม
เพราะเหตุการณ์นี้นายจรไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย
วันที่เกิดเหตุคือช่วงเกือบเที่ยงคืนในจรแวะไปหาผู้ตายจริง
โดยที่เธอเองก็ยังวีดีโอคอลคุยกับนายจรอยู่เลย
แต่ช่วงที่นายโทนี่กับนายเจนซี่เข้ามาเนี่ย
เธอเห็นแล้วมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น
มีเสียงโวยวายแปลกก็เลยบอกในจรว่ากลับบ้านเลยนะ
กลับมาตอนนี้เลยเธอเชื่อว่าถ้าเขายังไม่ตาย
ถ้าผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย

และจะทำให้สามีของเธอนั้นหลุดพ้นจากคดีนี้อย่างแน่นอนฮะ
ทีนี้เขาก็เขาก็โทรมาเขาก็แบบว่ากลับกล้องให้ดู
ก็เห็นคุณชูนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
สักพักก็มีก็มีเสียงสองคนเข้าไปเขาก็คุยกันกับคุณชู

ก็เสียงไม่ไม่รู้ว่าทะเลาะเปล่าเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษ
กฤษอะค่ะ ได้แบบแค่คำพื้นๆนะคะนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ก็เลยบอกตกใจ ตกใจเลยบอกว่าไป กลับกลับกลับกลับให้เขากลับมาค่ะ เนี่ยฮะอันนี้เป็น
ข้อมูลจากเมียของนายจรนะฮะ คุณสุชาดาเดินทางกลับไปที่โรงแรมที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ไปสอบถามข้อมูลจากพนักงานโรงแรม แล้วก็เปิดภาพคลิปนายโทนี่ให้ดู
พนักงานบอกว่าจำหน้าฝรั่งที่เป็นเพื่อนกับผู้ตายไม่ได้เพราะหน้าตาของฝรั่งก็จะคล้ายๆกันหมดเลย
แต่ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นชาวเมียนมาคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าโรงแรมนั่งตากแดดอยู่
เขาก็ชวนเข้ามานั่งในร่มแล้วก็ถามว่ามาหาใคร
ชาวเมียนมาก็ตอบกลับมาว่ามารอเพื่อนโดยที่ไม่คิดเลยว่าคนที่คุยด้วยนั้นจะเป็นคนร้ายครับ
ตอนนั้นมันยังไม่ได้เกิดเหตุอะไร
ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยตามตัวนางสาวนภัทรดา ผู้หญิงที่ถูกออกหมายจับและศาลอนุมัติหมายจับแล้วเรียบร้อย
เป็นแฟนของนายโทนี่ได้แล้ว อยู่ระหว่างการคุมตัวมาที่สนบางนา
และอยู่ระหว่างการสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดดังนั้นนะฮะ
จากหน้าจอนี้ถ้าอัปเดตล่าสุดเนี่ย น่าจะคุมตัวได้แล้วสามจากสี่ผู้ต้องหานะครับ
มีคนที่หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วก็คือนายโทนี่ชาวานูวาตู
ส่วนนางสาวนภัทรดานั้นตอนนี้คุมตัวได้แล้วเรียบร้อยอยู่ระหว่างสอบปากคำ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ